คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งคดีคุณผู้ชมยังจำภาพเหตุการณ์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ขอนแก่น
เปรมศักดิ์อดีตนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่ขอนแก่น
จำได้ไหมคะที่ลักษณะเหมือนกับไปมั่นน้องอายุสิบเจ็ดปี
แล้วก็นักข่าวก็ทำหน้าที่สื่อมวลชน
ไปที่ทำงานแกไปขอสัมภาษณ์
และเนี่ยนะคุณผู้ชมไปขอสัมภาษณ์แต่ปรากฏว่า
เปรมศักดิ์สั่งลูกน้องให้ล็อกตัวนักข่าวแล้วก็จับแก้ผ้า
ล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้าของคดี
เพราะว่าสารท่านก็สั่งจำคุกนายแพทย์เปรมศักดิ
แล้วก็อดีตเลขานุการสองเดือนโดยไม่รอลงอาญานะคะ
แต่ที่สุดแล้วทนายความส่วนตัวของคุณหมอเปรมศักดิ์
หลักทรัพย์เป็นเงินสดหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
เพื่อประกันตัวออกไปค่ะแต่ก็มีเงื่อนไข
ที่ศาลจังหวัดพลนายแพทย์เปรมศักดิยยุระ
อดีตนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
พร้อมว่าที่ร้อยตรีบัวทองโลขันอดีตเลขานุการส่วนตัว
พร้อมกับทนายความค่ะวันนี้ก็เดินทางมาฟังคำตัดสินของศาล
ที่ห้องพิจารณาคดีสองสารจังหวัดพล
โดยฝ่ายโจทย์ก็คืออายการจังหวัดพล
นายก่อสิทธิ์กองโฉมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิว
ประจำศูนย์ข่าวภาคอีสานในฐานะโจทย์ร่วม
พร้อมกับทนายความก็เดินทางมาฟังคำตัดสินของศาล

จากนั้นองค์คณะผู้พิพากษาศาลจังหวัดพลก็นั่งบันลัง
อ่านคำพิพากษาตัดสินจำคุก
นายแพทย์เปรมศักดิ์และว่าที่ร้อยตรีบัวทอง
จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองเป็นเวลาสองเดือน

หลังจากนั้นหลังจากที่สารตัดสินเรียบร้อย

ไปที่ห้องควบคุมตัวทันทีค่ะ
นายประการนบศรีทนายฝ่ายโจทย์บอกว่า
ขอบคุณศาลและกระบวนการยุติธรรมที่นำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
โดยสารให้เหตุผลว่าจำเลยทั้งสองคนมีหน้าที่การงานที่ดี
เป็นผู้นำท้องถิ่นและเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
แต่ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
และเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกกับผู้อื่นในอนาคตก็เลย
ตัดสินออกมาก็คือลงโทษจำคุกสองเดือนนั่นเองค่ะ

บอกว่าดีใจที่สารให้ความยุติธรรม
และให้เป็นคดีตัวอย่างเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของสื่อมวลชน
ซึ่งต่อมานะคะทางทนายความของนายแพทย์เปรมศักดิ์ก็

ตัวต่อสารซึ่งสารท่านก็พิจารณาให้ประกันตัวทั้งสองคน
ในวงเงินคนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทก่อนที่จะหลบนักข่าวนะ
ไม่ให้นักข่าวสัมภาษณ์หลบไปทางด้านหลังของศาล
แล้วก็ขึ้นรถกลับทันทีค่ะย้อนกลับไปดูที่ไปที่มาของคดีนี้หน่อยนะครับ
คุณผู้ชมคดีนี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้า
ขณะนั้นผู้สื่อข่าวจากห้าสำนักในจังหวัดขอนแก่น
ก็พยายามที่จะไปขอพบกับนายแพทย์เปรมศักดิ์
อดีตนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่เพื่อขอสัมภาษณ์
กรณีมีการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียก็คือภาพเมื่อสักครู่
นี่นะภาพนี้นะคะที่นั่งอยู่กับน้องนักเรียนชั้นม
ห้า อายุ สิบเจ็ด ปี แล้วก็มีพานใส่ธนบัตรจำนวนหนึ่ง
คล้ายกับพิธีมั่นหรือว่าพิธีแต่งงานอะไรประมาณนี้
ก็พยายามที่จะไปขอสัมภาษณ์คุณหมอเปรมศักดิ์ในห้องทำงาน
แต่คุณหมอเปรมศักดิ์สั่งให้ลูกน้องล็อกตัวนายก่อสิทธิ์
แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้แก้ผ้าเพื่อประจานค่ะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวทั้งหมดก็เดินทางไปแจ้งความเอาผิดกับนายแพทย์เปรมศักดิ์
พร้อมพวกรวมเจ็ดคนในข้อหา

ทำการกักขังหน่วงเหนียวบังคับข่มขืนจิตใจ
และกระทำอาณาจารย์ต่อหน้าธารกำนัน
แต่ว่าอายการจังหวัดพลได้มีความเห็นสั่งฟ้อง
เฉพาะนายแพทย์เปรมศักดิ์แล้วก็ว่าที่ร้อยตรีบัวทอง
จำเลยที่หนึ่งแล้วก็จำเลยที่สองเท่านั้น

อายการสั่งไม่ฟ้องนะคะโดยให้เหตุผลว่าสำนวน
จากพนักงานสอบสวนที่เสนอมานั้น
มีบางคนไม่ได้อยู่ในข่ายร่วมกระทำความผิด
กับนายแพทย์เปรมศักดิ์ค่ะ